อารมณ์น็อตกลับรถกูนะฮะยังจำได้ไหม

คุณบอยบอกว่ายังไม่ได้เงินเลย
สักสลึงเดียวก็ไม่ได้

เผยตั้งแต่เกิดเรื่องมาบาทเดียวยังไม่เคยได้

จ็บสาหัสเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่กลับมีมือดีถูกส่งไปข่มขู่หมอเขาว่างั้น คืออะไรแต่กลับมีมือดีถูกส่งไป

เมื่อนายบอยเนี่ยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉี่ยวมินิ คูเปอร์ นะของคุณ น็อตนะครับ เออ จมูกเบี้ยว จริงด้วย

นะฮะแล้วก็ลากคอในบอยมาที่รถแล้วก็สั่งให้กราบรถ
พร้อมกับต่อยในบอยไปเต็มจนจมูกเนี่ยหักเลยนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะฮะในบอยเนี่ยได้ออกมาเผยบอกว่า
จนถึงตอนนี้แล้วตนเองยังไม่เคยได้รับเงินช่วย

เป้าด้วยอะ เออฉันไม่เคยเห็นว่ะอันนี้
แล้วนะ เออเออบวช โอ้ยตายแล้วพอแล้ว โอ้ก็หักแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเหลือเหรอ นี่นะฮะอ่า ขณะ อุ้ย

คุณแม่เองนะฮะก็ยอมรับนะครับว่าปิดโทรศัพท์มือถือ
เขาปิดมือถือใช่ไหมใช่
คือแวะมาเยี่ยมหรือแวะมาคุยกับแม่

จากนี้คุณแม่ของคุณบอยก็บอกมานะครับ
เมื่อถามว่าจะคุยกับน็อตไหมแม่บอกว่า

ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หก

และนัดตรวจพยานหลักฐานนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ
หลังจากที่อายการได้มีการสั่งฟ้องคุณน็อตไปแล้วนะครับ
จากนี้ก็ขอให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลต่อไปนะครับ
นอกจากนี้นะฮะยังมีมือดีนะครับไปข่มขู่หมอนะฮะ
คุณหมอเขียนใบรับรองแพทย์ขึ้นมาเองว่า
อยรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่า ยี่สิบ วัน

มือดีคนนั้นยังร้องเอาผิดตำรวจที่ทำคดีนี้ด้วย
อยากรู้ว่าเขาจะทำแบบนี้ไปทำไม
เราเองไม่มีเงินไปยัดหมอยัดตำรวจอยู่แล้ว

แต่อยากจะถามว่าคนที่ทำต้องการอะไร

จริงนะไอ้น็อตมันจะร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
หมายถึงว่าส่งคนไปอะไรอย่างนี้เหรอ?

อาจจะคุยสดเออเมื่อกี้คุยกับน็อต
็อตเขาก็บอกว่าจริงแล้วเขาก็พยายามติดต่อไปแล้ว
ก็ได้มีการพูดจาเดี๋ยวขอหลังวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมแองจี้

เดือนนี้ก็ไม่อีกกี่วันแล้วนี่ อีกสิบกว่าวันวันนี้เพิ่งสิบเจ็ด

ซึ่งตอนนี้เอาจริงบ้านน็อตเองก็โดนโจรขึ้น

ก็ว่ากันไปที่จริงควรจะมาให้หมอลักษณ์ดูดวงหน่อยนะฮะ

ฮะเดี๋ยวค่อยให้ดูมาให้เนาะ